อยู่ที่ถนนเชียงใหม่สรรกำแพงสายใหม่นะครับ
อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับ

ไปรูปผมขอใช้คำว่าเครื่องเพศแล้วกัน

เชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
อาจารย์เข้มมรึกพิทักษ์เจ้าของบ้านเนี่ยนะ
ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มากถึงหกร้อยต้น
จมทับซ้อนกันมากว่าร้อยปีขึ้นจากน้ำ
นำมาสร้างเท้ามหาพรมนะครับช้างพญาช้างเอราวัณองค์พระพิคเนศสามเสียน
โดยสร้างมาตั้งแต่ต้นปีครับขณะนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์
แต่เปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้บูชา
และที่สร้างความมือหาคือพญาช้างเอราวันครับ
ที่มีขนาดความยาว สิบ เมตรครึ่ง กว้าง แปด เมตร สูง สิบห้า เมตรครับ ครับ
ผิวเนี่ยแกะสลักเป็นเสมือนหนังช้างทั้งหมดนะฮะ
น้ำหนักประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัม
ถือว่าเป็นช้างเอราวันที่แกะสลัก
ด้วยการรวมตัวของไม้ตะเคียนทองใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็งามด้วยนะงาม สวยนะ ใช่ฮะ ครับ
และตรงบันไดขึ้นสู่ตัวช้างใช้ไม้ตะเคียนแกะเป็นโขลงช้างนับร้อย
ด้านหนึ่งพากันเดินขึ้นด้านหนึ่งพากันเดินลง
มีความงดงามครับแล้วก็แกะสลักได้อย่างประนีตบรรจง
โดยผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับมักจะตรงนี้ไฮไลท์ครับ ครับ
มาลอดท้องช้างเอราวัณ แล้วก็ใช้มือลูบไปที่เครื่องเพศที่ท่านเห็นไป
เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้นะจะเกิดมหามงคลกับตัวเองนะฮะ
ในช่วงแสวงหาโชคลาภแบบนี้หลายคนมาตรงนี้แหละครับ
มาส่องหาเลขตรงนี้ฮะ มาส่องหาเลขตรงนี้ด้วย
อาจารย์เข้มบอกว่าตัวช้างเองเนี่ยถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสร้างองค์อินประทับบนหลังช้างครับ
แล้วต้นมกราคมนะครับจะมีพิธีบวงสวงใหญ่นะครับ
ใครมาเชียงใหม่ต้องมาที่นี่ฮะ ครับ